เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง

นะครับ เอาไปทำได้ยังไง แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปลักป่า

แสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เป็นประเด็นร้อนมาสองวันแล้ว
สำหรับกรณีของคุณป้าสองท่านนะคะ
ที่ถูกรถจอดขวางหน้าประตูบ้าน
ดแตรก็แล้วตะโกนให้คนช่วยก็แล้ว
พยายามเข็นรถก็แล้วสุดท้ายเอารถออกไม่ได้จริงจริง
คุณป้าใช้เหล็กยาวใช้ขวานใช้เสียมจามรถคันนั้น
จนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นดราม่ากันขึ้น
แต่ประเด็นก็คือว่ามันยังมีปัญหาที่เกิดขึ้น

ครับคุณมิ้นคุณพวกไหนคุณทีมไหน

คุณทีมไหนก็มันต้องมีทีมตลาดกับทีมป้า

ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อน

มีส่งกลิ่นเหม็นเพราะว่าเป็นตลาด
มีตลาดทั้งเจ็ดแปดตลาดอยู่ล้อมรอบ
เขาซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ย
เพราะว่าเป็นที่ดินจัดสรรเพื่ออยู่อาศัย
เขาไม่ได้ให้สร้างตลาดต่อมา
เมื่อความเจริญเติบโตมาก็จะมีตลาดขายผลไม้
ตลาดอาหารสดตลาดอื่นล้อมรอบบ้าน
บางกรณีบางครั้งนะตามที่แถลงข่าว

ป้าบอกว่าถึงขนาดเอาที่อยู่ที่บ้าน
เนี่ยไว้สำหรับในการนัดหมายส่งของ ใช่
นอกจากนั้นแล้วยังมีการพ่วงไฟใช้เอาไปใช้
โดยไม่ถูกต้องลักไฟใช้ต้องจ่ายค่าไฟเป็นหมื่นนะฮะ
และยังมีเสียงรบกวนกลิ่นรบกวน
ขยะหนูงูโอ้เยอะแยะสกปรก

ป้าเขาก็เดือดร้อนอย่างนี้ถึงขนาดว่า
รถจอดเนี่ยวันก่อนขยับไม่ได้ขึ้นเบรกมือใช่ไหม
คนที่เป็นเจ้าของรถกระบะเข้ามาจากมหาชัย

ก็เห็นแล้วกลับมาแล้วก็ยังยิ้มไม่ทำอะไร
ก็เลยจะต้องโกรธเพราะว่าจะไปทำธุระนะฮะ
แถบนั้นผมนี่อยู่ใกล้มาก่อน

ปัจจุบันเนี่ยรถลาติดนะ

แบ่งก็อาจจะเป็นตลาดสด
ซึ่งจริงตามกฎหมายเขามีกฎหมายเกี่ยวกับพรบอนามัยพรบสาธารณสุข
แม้กระทั่งการจัดตั้งตลาดเนี่ยต้องขออนุญาต
และการขออนุญาตเนี่ยก็ขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ทีนี้เมื่อขออนุญาตเนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมด เจ็ดแปด ตลาดมีตลาดเปิ้ลตลาดรุ่งเจริญตลาดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ
มีการขออยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ตลาดเอง
ผู้ที่ดูแลจริงเนี่ยก็คือผู้อำนวยการเขต
ผู้อำนวยการเขตก็คือเขตประเวท
วันนี้ท่านก็ออกมาชี้แจงคนที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะ

ท่านผู้ชมครับหมู่บ้านเสรีนั้นแน่นอนนะเจ้าของก็ต้องชื่อเสรี
ท่านนี้คือนายเสรีโอสถานุเคราะห์นะฮะ
ซึ่งแน่นอนฟังแค่นามสกุลก็คงรู้แล้ว
ทีนี้หมู่บ้านนี้ต้องเข้าใจก่อนเป็นหมู่บ้านในสมัยก่อน
คือหมู่บ้านสมัยนี้ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นหมู่บ้านปิด
มียามเฝ้าเข้าออกต้องแลกบัตร
ถ้าเป็นคนมาเยี่ยมเนี่ยมาหาก็ต้องไปแลกบัตร
ถ้าเป็นเจ้าของบ้านก็ต้องมีบัตรแตะแล้วเปิด

มีบ้านต่างแต่หมู่บ้านเสรีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นการจัดตั้ง สร้างบ้าน
มีที่ดินจัดสรรให้ในสมัยก่อนแตกต่างกับปัจจุบันนี้อย่างสิ้นเชิง
เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นยกตัวอย่างเช่นจะเป็นหมู่บ้านเปรมหรือไทยก็ดี
อันนี้เป็นยุคแรกของการจัดสรรที่ดิน
การจัดสรรที่ดินเนี่ยคือการนำเอาถนนนะแปลงใหญ่เอาถนนเข้าไปเอาไฟฟ้าเอาประปาเข้าไป

คุณมิ้นคุณซื้อไปใช่ไหมคุณก็อาจจะไม่ได้ปลูกบ้านตอนนี้
คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันเกษียณแล้วค่อยมาปลูก
หรือว่าฉันมีลูกลูกยังเล็กอยู่ ซื้อไว้ให้ลูก อา
แล้วก็เป็นที่เปล่า อ่าแล้วมีแต่ไฟฟ้ามีปลาปลามีท่อระบายน้ำเข้าไป
ผมทำที่ดินครับตรงศรีนครินนั่นเองแหละฮะ
ทีนี้ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ยประมาณนั้นนะสองห้าสองหกเนี่ยหมู่บ้านเสรีนี้เกิดขึ้น
ถนนศรีนครินตัดเข้าไปในสมัยนั้นถนนศรีนครินยังไม่มีอะไร
ดังนั้นการสร้างเนี่ยก็คือการสร้างอนาคตคนไปซื้อก็ซื้อที่
ซื้อที่ยังไม่ได้สร้างบ้านต่อมาเกิดอยากจะสร้างก็จะไปสร้างหลังนึง
แปลงข้างก็ยังว่างอยู่การสร้างอย่างนี้จะมีปัญหา
มีปัญหาอะไรครับท่านผู้ชมครับก็มีปัญหาแบบที่ป้านี่แหละครับคือสร้างบ้านมาอยู่
แปลงข้างยังไม่สร้าง ต่อมามีความเจริญเติบโต อ๋อ
มีความเจริญยังไงครับก็ศรีนครินเนี่ยสมัยก่อนไม่มีรถเลย
มีห้างมีตลาดมีเยอะ
ที่สำคัญคือตลาดนะตลาดต่างเนี่ยนะ บางตลาดใหญ่โตเป็นตลาดรถไฟ
จู่ก็มีคอนเทนเนอร์มาตั้งมีรถเข้าออกกันเป็นร้อยเป็นพันคัน
ทีนี้ถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อเราจู่เนี่ยเราอยู่บ้านอย่างมีความสุข
แล้วต่อมาข้างนี่เป็นตลาดแบบที่ป้านี้เจอข้างนี้ตลาด
ข้างขวาก็ตลาดข้างหน้าก็ตลาด
ข้างหลังก็เป็นที่จอดรถถ้าเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ยเขาทำยังไง
ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเป็นผู้ว่ากทมซึ่งมันมีโอกาสนะท่านผู้ชมครับ
แต่คนที่เป็นผู้ว่ากอทมต้องวางวิสัยทัศน์เรื่องนี้ยังไง
ให้ประชาชนคนกรุงเทพหรือไม่เฉพาะในกรุงเทพในเมืองใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็มีตลาดคนเดินกันหมดแล้วครับ อืม
เพราะว่าตลาดต่างเหล่านี้เป็นวิถีชีวิตใช่ไหม

เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไง
ติดตามคำตอบเบรกหน้าสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสก

คุณมิ้น คุณรู้ไหมว่า ตลาดเนี่ย สำคัญ ค่ะ

ตลาดเนี่ยเขาเอาไว้ทั้งกินอาหารจำหน่ายอาหารปรุงอาหาร
ขายผักขายเนื้อขายหมูขายไก่
บางครั้งคุณหิวคุณก็แวะตลาด
คุณ ไม่รู้จะไปอะไรคุณก็ไปที่ตลาดอืม
ตลาดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ตามกฎหมายจริงมีระบุไว้ชัดเจน

ตลาดนะฮะมีสองประเภทก็คือตลาดเอกชนกับตลาดราชการ
ตลาดราชการตลาดโคกระบือเขาเอาเป็นศูนย์กลางตลาด
ปะกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
อาจจะเป็นกระทรวงทะบวงกลมต่างเขาจัดไว้

ตลาดราชการนั้นไม่ต้องขออนุญาตฮะบอกแล้วจัดเลย
แต่จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ต้องขออนุญาตไม่ขออนุญาตเนี่ยติดคุกหกเดือนนะ

กฎหมายที่เกี่ยวข้องเขามีทั้งกฎหมายสาธารณสุข
กฎหมายรักษาความสะอาดความเรียบร้อย

ส่วนที่ตั้งนั้นเขาก็ต้องดู
ไม่ใช่นึกอยากจะตั้งอีกก็ตั้งอา

ดังนั้นที่ตั้งเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับ
กฎหมายระบุไว้ชัดเจนเรื่องที่ตั้ง
จากที่ตั้งแล้วเขายังพูดถึงเรื่องอะไร

ดังนั้นมีตลาดที่เขาพัฒนาแล้ว

ในถนนศรีนครินก็ต้องเข้าใจก่อนว่า

เป็นสำหรับที่เป็นที่ดินสำหรับอยู่อาศัย

ท่านพูดท่านบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันสร้างได้

ไม่เกินสิบห้าเมตรก็คือห้าชั้น
จะสร้างอะไรก็สร้างได้ขอให้ถูกต้องตามพรบควบคุมอาคาร

ดังนั้นเขาจะสร้างตลาดก็ได้
ถ้าขออนุญาตมันเป็นกฎหมายที่อนุญาตให้สร้าง
ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของบ้านเช่นป้านั้นก็บอกว่าเฮ้ยเป็นที่พักอาศัย

นั่นน่ะสิ เอาละทีนี้ต้องดูแผ่นนี้ครับ
หมู่บ้านทีนี้ตอนซื้อเนี่ยมันแบบสมัยเก่า

ไม่มี มีแค่เจ้าของที่ดิน เพราะสร้างเองบ้านสร้างเอง
สองแบบตามใจ นึก แบบนี้ชอบแบบนั้นชอบสร้างแบบบ้านเองอ่าทำอะไรก็ได้อ่า
สามถนนเนี่ย เขายกให้เลย สาธารณะ

ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านจริงทำไม

ต้องให้ คนนอกเข้าไป ได้ไหม ขอโทษ ที สแกนบัตรมีตื๊ดนี่ต้องมีแลก บัตร

หมู่บ้านเสรีเป็นหมู่บ้านเปิดถนนเป็นอะไร

เขตถึงบอกไงบอกเขาถนนสาธารณะ
เขาจะสร้างอะไรก็สร้างได้ถ้าถูกต้องตามพรบควบคุมอาคาร

ใกล้ศรีนครินเดี๋ยวนี้ใกล้แล้ว
แต่ถ้าเกิดไปซื้ออยู่ที่มันเป็นหมู่บ้านปิด
ยกตัวอย่างแล้วกันอยู่รังสิตคลองเจ็ดคลองแปดคลองหกนั่นน่ะ
โอ้โหเขาสร้างให้เรียบร้อย มีทุก
มีแบบสวย แบบสวยสะอาดมีสโมสรถนนก็ปิดมียามรักษาการ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า
มันจะทำไมไอ้รถที่จอดข้างหน้าเนี่ยถามว่าผิด
ผิดอยู่แล้วล่ะครับผิดอยู่แล้วล่ะครับ

หน้าประตูบ้านแบบเต็มเลย
แต่สังเกตไหมว่า ป้าสองท่านเนี่ยนะก็เหลืออดแล้ว

นะ วันนี้แกบอกแกใช้ธรรมะนะ
จนธรรมะแตกอะถือขวานมาเลย

รถกระบะคนนั้นจอดอยู่โอ้โหโดนทุบนั่นเขาก็ไม่ยอม

ความกลัวเพราะโอ้โหเดินถือขวาน

ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ว่า

ก็ต้องมาคุยกันให้เข้าใจก่อนล่ะครับ

เพราะว่าอย่าไปหนีปัญหา
ลักษณะอย่างนี้พอเขตเนี่ย

และที่อีกสามเนี่ยแสดงว่าผิด

ใช่ไม่ใช่ว่าให้คุณเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง

กินลงกินเหล้ากันเสียงเฮฮาปาร์ตี้

คนทำงานไปเขาตื่นแต่เช้าไปนั่งฟัง

ถามว่าทั้งหมดเนี่ย ทางสำนักงานเขตประเวศเนี่ยได้ดูหรือเปล่า
ผู้ว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะไปได้ทุกเขตหรอกครับ
ก็ต้องอาศัยผู้อำนวยการเขตในการดูแล
และผู้อำนวยเกณฑ์เขตเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นตัวแทน
ในการไปประสานกับชุมชนในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
แต่นี่ดูแล้วทางตลาดก็ไม่ยอม
ฉันบอกฉันถอยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
คนจะไม่รู้ว่าไปถามเรื่องทุบรถทุบรถอยู่นั่น
จนคนเขารำคาญว่าจะถามแต่เรื่องทุบรถ

คือทุบรถเนี่ยเป็นปัญหาที่ทำให้มันเห็นถึงปัญหาแท้จริงที่มันอยู่

ปัญหาหลักมันไม่ใช่เรื่องของการจอดรถขวางแล้วมีคนทุบรถ
แต่ปัญหาหลักมันคือตลาดมันอยู่ในผิดที่ผิดทางไหม
ใช่เพราะว่าทุบเนี่ยมันเป็นอาการของอะไร

ป้าเขาบอกทนไม่ไหวแล้วเนี่ยใช้กฎหมายอะไรก่อนแล้วนะ
ยังจะไม่มาจอดขวางอย่างนี้ขอถือขวานเอาเลย

เห็นไหมตัวเองใช้กฎหมายตลอดนะ
มีคำพิพากษาอยู่ข้างหลังแต่ท้ายสุดบอกไม่พึ่งกฎหมายแล้ว
อารมณ์มาแล้ว ไม่ไหว เห็นไหม อ่า
เพราะฉะนั้นต่อไปทำยังไงเดี๋ยวก็ต้องคุยกันต่อแล้วครับ
คุณผู้ชมคะตามกันต่อเรื่องนี้เบรกหน้าสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์

คุณมินนะท่านผู้ชมครับผมยกตัวอย่างคำว่าตลาดค่ะ

เขาระบุไว้ชัดเจนตลาดหมายความว่าสถานที่
ซึ่งปกติจัดไว้ให้ผู้ค้าใช้เป็นที่ชุมนุมเพื่อจำหน่ายสินค้า
เนื้อสัตว์ผักผลไม้อาหารจะเป็นอาหารสดหรือประกอบปรุงแล้ว
เห็นไหม ตรงนะ ก็ตรงตามนะตรง
ดังนั้นตรงแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามีข้อบังคับ
ที่ผมบอกนี่แหละครับที่ตั้ง

กำหนดให้มีการจัดตั้งตลาด
ต้องห่างจากแหล่งสกปรกทำให้เกิดการปนเปื้อน
ห่างจากสถานที่ที่ต้องการความสงบ
เช่นสถานศึกษาสถานพยาบาล
การประกอบกิจการตลาดจะต้องถูกสุขลักษณะของสิ่งปลูกสร้าง
เช่นลักษณะของแผงจำหน่ายอาหารโครงสร้างอาคารห้องซ่วม
ที่พักมูลฝอยลางระบายน้ำเป็นต้น
เยอะไหม เยอะนะ กฎหมายนะบอกนะอะอืม เยอะนะ ควบคุมละเอียดนะ

ข้อสองเขาบอกเวลาเปิดปิด
กำหนดเวลาเปิดปิดสำหรับประกอบกิจการตลาดโดยทั่วไปในท้องถิ่น

สำหรับช่วงหลังเวลา
ก็ยังต้องทำความสะอาดล้างตลาด
อันนี้หมายความว่าเปิดปิดให้เหมาะสมกับสถานที่ของท้องถิ่นนั้น

หลักเกณฑ์ในการจัดตั้งสถานที่นะฮะ
ก็หมายถึงการจัดวางสินค้าอย่างเป็นสัตว
ส่วนลักษณะการจำหน่ายประกอบอาหาร
ต้องป้องกันการปนเปื้อนเป็นความเป็นระเบียบ

มีข้อบังคับให้เจ้าของต้องดำเนินการรักษาความสะอาดสถานที่
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยธรรมนุบำรุงใช้อุปกรณ์เครื่องใช้
กำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย
ใช้ในสภาพใช้การได้ดีตลอดระยะเวลา
โดยสรุปแล้วเนี่ยเขามีโทษด้วยนะครับ
ปรับ ห้าพัน บาทฝ่าฝืนนะฮะ
หรือว่าถ้าเกิดไม่ขออนุญาตปรับหนึ่งหมื่นบาท

คือละเอียดละเอียดเยอะเลยครับ

ว่าอะไรรู้ไหมครับคุณมิ้นคุณฟังแล้วจะตกใจ

เก้าอี้สำหรับลูกค้าถ้าใช้กินนี่ ยี่สิบถึงสามสิบ
ตัวจะต้องมีห้องซ่วมหนึ่งห้อง
มีอ่างล้างมือหนึ่งที่มีที่ปัสสาวะหนึ่งที่

มีดังนั้นเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยก็แน่นอนล่ะครับ
ว่าคนที่จะทำหน้าที่นี้คือผู้อำนวยการเขต
ทำอะไรบ้างคุณชุวิตผู้อำนวยการเขตนั่นน่ะสิครับนะ
ผู้อำนวยการเขตเขาก็บอกว่ามีตลาดที่ไม่ถูกต้อง สามสี่ ตลาด

ถ้าเรื่องนี้ไม่ดังเนี่ยผมถามว่า

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้าทำเนี่ยนะใช่วิธีที่ถูกกฎหมายไหม
เขาบอกเขาใช้วิธีการถูกกฎหมายมาตลอดสิบปี

คุณพูดถึงเนี่ยมันกระทบถึงผมทันที
ผมก็ใช้วิธีถูกกฎหมายแต่เห็นไหม
ว่าวิธีที่ผิดเนี่ยมันได้ผลอะไร

ก็เนี่ยป้าแกบอกแกทำมาสิบปีแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิม

อาจจะต้องไปชั้นอุทธรณ์อาจจะไปชั้นดีกา
และในกรณีสารปกครองเนี่ย

ก็หมายความไม่มีสารปกครองสูงสุด
ซึ่งแรกเนี่ยป้าเขาเอามาพูดเนี่ยคือ

และมีสารปกครองสูงสุดกลับ
ยกคำร้องของสารปกครองชั้นต้น ฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามาถึงในกรณีนี้ครับ
คุณเป็นทีมป้าใช่ไหม คุณก็ใช้เวลาสั้นสิ เนอะไหมฮะเพราะใช้เว อ่าไม่เป็นทีมป้าค่ะ อ๋อ
ยาวแล้วไม่ได้ผลนะตามกฎหมายเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นน่ะอาศัยกฎหมายแล้วก็ยังไม่ได้ผลนี่ติดคำพิพากษาทุบเลย
ขอโทษทีนะท่าน ผู้ชมครับ ไม่ ไม่ใช่ น้อยนะครับติดคำพิพากษาเนี่ยเนี่ยนะติดเต็มไปหมดจนกระทั่งคนที่เขามาจอดหน้าบ้านนะเขาคิดว่าเอ๊ะโดนยึดหรือเปล่าบ้านหลังนี้เห็นว่าติดคำพิพากษา แทนที่จะไปมองเห็น ติดเต็มหน้า บ้านไปหมด เลยนึกว่าติดจำนอง
บ้านก็หลังโตนะครับ โตไม่โตท่านผู้ชมลองดูนี่แหละครับ โตไม่โตครับเนี่ย นี่คือบ้านเห็นไหม บ้านของคุณป้า เนี่ยใหญ่กว่าตลาดอีกอะ แกอุตส่าห์ติดคำพิพากษาของศาล ปกครองเออ อืม บ้านของคุณ ป้า เออ หวัง
หวังว่าคนจะได้อ่านแล้วไม่มาจอดขวางหน้า
อ่านว่าไม่อ่านหรอกครับคนไทยเขาไม่ชอบอ่าน
เขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ทีมป้าเขาก็ไม่ต้องอาศัยกฎหมาย
แล้วเพราะใช้กฎหมายนี่ไม่ได้ผลติดรอบบ้านยังไม่ได้ผลเลย

เดียวเท่านั้นแหละ นะ

พยายามมาตลอดสิบปีแล้ว

มาพักอาศัยแล้วจะมาทำตลาดอย่างนี้
มันทำลายความสงบสุขความตั้งใจดั้งเดิมของเขา

ทีมตลาดเขาบอกนี่เขาก็ทำไปเนี่ย

แหมการค้าเนี่ยคุณคิดว่ามันจะกำไรวันสองวันไหม
มันก็ต้องลงทุนระยะยาวอะ

ก็ผมบอกแล้วว่าคุณเนี่ยทำหรือเปล่าล่ะ

เขาบอกว่าช้าหน่อย
ยิ่งช้าเขายิ่งได้เงินเยอะ

เขาบอกว่าเขาทำดีแล้วล่ะเขาล่นแล้วอะ

ฉันจะค้าขายฉันต้องกินเนี่ย
คือมันกลายเป็นเรื่องของเจ้าของที่สองที่
ที่อยากจะทำที่ดินของตัวเองในแบบที่ตัวเองชอบ
คุณยกตัวอย่างอีกตลาดหนึ่งนะ

คือตลาดรถไฟรถไฟ

เปิดเฉพาะตอนกลางคืนเย็นเปิดนะ

ดีค่ะ